คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของธุรกิจ
ต้องบอกว่าใช้เงินหมื่นแลกสินสอดเงินล้านดีไหมคะ
ธุรกิจให้เช่าสินสอดค่ะ
ต้องบอกว่าช่วงนี้นี่เป็นข่าวดีสำหรับเจ้าบ่าว

ทำให้เรามีสินสอดหลักล้านไปสู่ขอเจ้าสาวได้สมหน้าสมตานะคะ
จะเอาเงินสดเป็นสิบสิบล้านจะเป็นทองหนึ่งร้อยบาท
หรืออยากได้รถเบ้นผูกโบส่งตัวเจ้าสาวได้หมดเลย

ใครฟังก็ต้องหูตาโตแล้วค่ะ
ให้เช่าสินสอดวันแต่งงานเขาตั้งขึ้น

สารฝันให้กับเจ้าบ่าวไร้เงินสดทั้งหลาย

หอบเงินสดก้อนโตทองเต็มพานแล้วก็รถสุดหรู
ไปสู่ขอเจ้าสาวให้สมหน้าสมตาสมฐานะและมีเกียรติ

ก็จะมีอย่างที่เห็นขึ้นลิสต์นี้เลยค่ะ

ถ้าเป็นทองแท่งห้าสิบบาทจะให้เช่าสี่หมื่น
ทองแท่งหนึ่งร้อยบาทให้เช่าเจ็ดหมื่นค่ะ

เงินสด สามแสนถึงห้าแสนบาทเนี่ย

ส่วนเงินสด หนึ่ง ล้านบาทคิดไป
ถ้าเงินสดสิบล้านให้เช่า สองแสนห้าหมื่น บาทค่ะ

เงินสดห้าแสนบวกรถเบนส์ติดโบ
คิดราคาเพียงแค่ สามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น

อีกอันนึงค่ะเงินสดหนึ่งล้านบาท

คิดค่าเช่า สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท

เงื่อนไขในการให้บริการเขาก็มีนะคุณ

หนึ่งต้องจ่ายค่าเช่าเต็มจำนวนก่อนวันงาน เจ็ด วัน
สองต้องมีการทำสัญญาเก็บเป็นความลับลูกค้า
และสามวันงานจะมีตำรวจไปคุ้มกันทรัพย์สิน
เพื่อป้องกันเจ้าบ่าวเบี้ยวฉกของไม่ส่งคืน

และหลังเสร็จงานแล้วตำรวจที่เป็นคนคุ้มกันนี่แหละ
ที่จะเป็นคนนำสินทรัพย์กลับมา
ทางเพจเขาดอกจันย้ำเอาไว้ชัดเลยนะคะว่า
สิ่งที่เขาทำไม่ใช่ปล่อยเงินกู้นะ
แต่เป็นการให้เช่าทรัพย์

จะเอาเงินที่ไหนไปสู่ขอผู้หญิงดี

แบบนี้นี่มันใช่ความหมายของการแต่งงานจริงหรือเปล่า
มันไม่ต่างกับการไปเช่ารถหรูมาขับโชว์เพื่อสร้างภาพ
หรือว่าตอบสนองความต้องการส่วนตัวหรือเปล่า
เราให้สำคัญกับให้ความสำคัญกับอะไรในเรื่องของการแต่งงาน
แบบนี้เจ้าสาวเขาจะยินยอมไหมล่ะไปเช่ามา
ถ่ายรูปแล้วก็ต้องเอาเงินคืนเข้าไปอย่างนี้เหรอ?

หรือยังไงคืออันนี้มันก็เป็นเรื่องของแต่ละครอบครัว

แต่ว่าเรื่องของการแต่งงานจริงมันคือการเริ่มต้นชีวิตคู่

ให้ความสำคัญกับตรงนั้นเพิ่มอีกหน่อยดีไหม

ลองดูว่ากันไปสังคมมันเปลี่ยนไปเยอะ